มาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็คนในบ้านคิดว่าโจรขึ้นบ้าน
แล้วก็เลยคว้าปืนมายิง
แต่ปรากฏว่าคนคนนั้นไม่ใช่โจรนะครับ
เป็นญาติของตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจโรงพักบางมดเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันได้รับบาดเจ็บ
ที่บ้านสวนริมคลองถนนพระรามสองซอยสามสิบ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้
พบนายสันติคเนขิตอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดเข้ากลางอกทะลุหลังหนึ่งนัดนะครับ
ก็นอนร้องคลวนกลางอยู่บนชั้นสองของบ้าน
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบเก้า
ให้แพทย์รักษาตัวอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับ
สอบสวนนายพรเทพพฤกษวิบูรณ์อายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของบ้าน
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนจุดสามแปดที่เขาใช้ยิงนะครับ

โดยเขาให้การบอกว่าเขากับนายสันติผู้บาดเจ็บเนี่ย

ก่อนเกิดเหตุนายพรเทพแม่แล้วก็ป้า

เพราะหนูมันกัดสายไฟขาดใช้การไม่ได้มานานแล้ว
ก็เลยไม่มีใครขึ้นไปพักอาศัยอยู่ชั้นบนแล้ว
ก็จะมารวมตัวพักอาศัยกันอยู่ชั้นล่าง
ขณะที่เขาเข้าห้องน้ำที่ด้านนอกบ้านนะ
ได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ชั้นบน
ก็เลยรีบเข้าไปหยิบปืน
เดินย่องขึ้นไปดูชั้นบน
เห็นว่ามีเงาของคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่
ตัวนายพรเทพคิดว่ามีโจรเข้าบ้านแน่นอนนะครับ
จึงยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
หาเขา ตัวนายพรเทพก็เลยยิงสวนออกไปอีก ห้า นัดเลยนะครับ จนผู้บุกรุกที่เป็นเงาเงานั่นนะฮะล้มลง
แต่ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปดูคุณ

พรเทพรู้ว่ายิงญาติตัวเองก็เลยรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ

ตำรวจก็ควบคุมตัวนายพรเทพพร้อมกับตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นไว้ก่อน
แล้วก็นำปืนของกลางส่งกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ขณะที่ต้องรอดูอาการของนายสันตินะครับ
หากอาการดีขึ้นก็จะได้สอบสวนอีกครั้ง
แต่หากเสียชีวิตนายพรเทพจะถูกตั้งข้อหาเพิ่มด้วยนะครับ